คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้านะคะสำหรับกรณีเหตุการณ์ที่คนหลงป่าค่ะ
ทั้งสี่คนแล้วก็มีสุนัขอีกสามตัวหลงป่าเข้าไปในพื้นที่อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงจังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
ก็คือเรานำเสนอตั้งแต่ต้นช่วยกันตามหา จนเจอจนเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าหน้าที่ไปรับออกมาจากป่า
เจอยาดนำส่งโรงพยาบาลก่อนนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยสภาพก็คืออ่อนเพลีย
สุดท้ายแล้วกลับบ้านได้แล้วนะคะเดี๋ยวให้ไปดูภาพว่าทั้งสี่คนพอได้รับการรักษาตัว
อาการดีขึ้นแข็งแรงแล้วกลับบ้านไปไปเจอกับญาติพี่น้องแล้วเขารู้สึกดีใจกันขนาดไหนนะคะ
นี่นะคะ
หลังจากที่คุณหมออนุญาตให้คนที่หลงป่าทั้งสี่คนกลับบ้าน
วินาทีแรกที่นางทองรัฐกัญญาประสิทธิ์เด็กชายปัญญาน้อยอิน
นายวิโรธชัยชนะนางแดงชัยชนะกลับมาถึงบ้าน
หมู่บ้านป่ามะกรูดตำบลวังนกแอ่นอำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
ก็ไปกอดกับคุณแม่กับคุณยายนะคะนางคำมูลยาบุตรอายุแปดสิบสี่ปี
แล้วก็ร้องไห้นี่คือน้ำตาแห่งความดีใจ
ก็รอดกลับมาอย่างปลอดภัย
แล้วก็พูดกันเลยว่าแม่หนูกลับมาแล้วหนูกลับมาได้อย่างปลอดภัยทุกคน
สัญญาว่าจะไม่เข้าไปอีกแล้วเข็ดไม่กล้าเข้าไปในป่ากันอีกแล้วค่ะ
ทุกคนก็ปลอบขวัญกันนะคะ
ญาติญาติที่มารอต้อนรับก็ร้องไห้กันไปด้วย
เพราะว่าทุกคนก็ดีใจที่กลับกันมาอย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย
นางขมูลก็พาทุกคนไปหานายพัญญาบุตรอายุเก้าสิบสามปี
เป็นคุณพ่อและคุณตาของทั้งสี่คนนะคะ
ก็นอนเนี่ยค่ะ เป็นห่วงลูกหลานที่หลงป่า
นอนสมแบบนี้เป็นสัปดาห์เลยค่ะ
อายุเก้าสิบสามแล้วนะ
ในพันธุ์บอกว่าก็คือนอนแบบนี้
ไม่ได้กินข้าวหลายวันคือกินไม่ลง
เป็นห่วงลูกหลานที่หายเข้าไปในป่า
นางคำมูลพยายามกล่อมให้ในพันธุ์กินข้าว

เดี๋ยวจะตรอมใจเป็นอะไรไปนะคะ
ทีนี้ค่ะพอออกมาจากป่ากันได้ก็เลยเข้าไปบอก

ยัง

จะเข้าไปค้นหาลูกด้วยตัวเองนะคะ
แล้วนางแดงก็เปิดใจทั้งน้ำตาถึงความรู้สึก

เพราะว่าทั้งสองท่านก็อายุเยอะมากแล้ว

นางสาวเจนจิราซึ่งเป็นลูกสาวคนเดียวด้วย
ท้อ แต่ก็พย

ถ้าไม่ตายจะเดินออกจากป่าให้ได้
คือเราก็อยากกลับมาเจอครอบครัวนะฮะ
ห่วงลูกก็ห่วงเพราะมีลูกคนเดียว
ในวันนี้ที่ครอบครัวครอบครัวได้อยู่พร้อมหน้ากันทุกคนความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างครับ

ตื้นตันใจมาก
แล้วหลังจากนี้พี่แดงคือแบบไม่ไม่ไม่เข้าแล้วไหมตรงนั้นหรือไม่ไปแล้วอะไรเงี้ยคิดไหมครับหรือว่าไง คิดยังไง คิด
คิดว่าจะไม่ไปอีกแล้ว
เข็ดไปเลยใช่ไหมพี่ จ้ะ
กลัวจะไม่ได้กลับมาเห็นพ่อเห็นแม่แล้วก็ลูก
ยายแกก็แก่แล้วไม่มีถ้าเราเป็นอะไรไปหรือก็ ไม่รู้ใครจะดูแลแก
โอ้ยกันไปไหวแล้วเปิดเข้าป่านำเข้าแล้ว
คือทั้งสี่คนที่เขาหลงป่าไปด้วยกันคือเขาเป็นญาติกันหมดนะคะ
นายวิโรธนางแดงนางทองรัฐและน้องโบ๊ทวัย
สิบสี่ทีนี้กลับมาก็ได้อยู่กับครอบครัวอย่างพร้อมหน้าพร้อมตานะคะนี่
นี่นะฮะก็ผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าคงจะสุดแสนทรมานกันมาได้
เรื่องของป่าเนี่ยครับทุกผู้ชมครับอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงก็เป็น ผืนป่าผืนใหญ่แห่งหนึ่ง
แม้ว่าจุดหนึ่งที่เขาหลงกันเข้าไปเนี่ยจะเป็นหนึ่งในป่าท้ายหมู่บ้าน
แต่ยิ่งเดินมันยิ่งลึกยิ่งมืดอะไรพวกนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
อาถรรพ์ระหว่างที่เขาอยู่กันเนี่ย หลายวันหลายคืนเนี่ยหกวันหกคืนเนี่ยก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเจอเนี่ย
แต่ละคนเขาเล่าให้ฟังมันก็แปลกแตกต่างกันไป นะ ท่านผู้ชมต้องรอฟังนะท่านผู้ชมต้องรอฟังนะครับ จริง แปลกนะ
เดี๋ยวเราไล่ให้ทีละคนเลยนะครับว่าใครเจออะไรยังไงบ้างในแต่ละคืนแต่ละวันนะครับ
หลังจากที่นางแดงไปหาพ่อกับแม่มาเรียบร้อยแล้วกลับมาที่บ้านตัวเองนะครับทุกผู้ชมครับ
ก่อนที่จะบอกเล่าเรื่องราวที่อยู่ในป่าให้กับเราฟังเนี่ยนี่ฮะ คุณพี่แดงบอกว่าขออาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าซะหน่อยแล้วกัน
แล้วก็เล่าให้กับทีมข่าวของเราฟังนะครับบอกว่าช่วงที่หลงป่าเนี่ยตอนนั้นกลัวมาก
พยายามทุกวิถีทางที่จะทำร่องรอยเอาไว้ที่ต้นไม้เพื่อให้คนที่ตามหาได้เห็น
หรือว่าจะพบตัวพวกเขาได้ถ้าเกิดว่าตามมานะครับ
แล้วสี่โมงเย็นของทุกวันจะช่วยกัน ก่อกอง ไฟ เจออะไรตีหมีด้วยเหรอ

เพื่อไม่ให้ถูกยุงหรือว่าสัตว์มีพิษเข้ามาใกล้
ซึ่งนางแดงบอกว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่า
ทำไมไม่มีใครเห็นกลุ่มควันที่เขาจุดเลย
เขาจุดกันทุกวันนะทุกวันตอนสี่โมงเย็น
มีเรื่องแปลกที่เกิดขึ้นขณะที่อยู่ในป่านะครับ
นางแดงบอกว่าคืนวันแรกคืนวันแรกเลยนะที่ติดอยู่ในป่า
นอนหลับแล้วฝันว่ามีผู้ชายรูปร่างใหญ่สามคนไม่ใส่เสื้อผ้ามายืนยิ้มให้
แต่ตอนนั้นเธอไม่ได้คุยอะไรด้วย แล้วก็ตื่นขึ้นมา
จากนั้นในคืนต่อมาคืนที่สองที่นอนอยู่ในป่า
ฝันเหมือนเดิมนะครับ ฝันว่าตัวเองเนี่ยได้เดินไปที่ลำทานแล้วกำลังจะอาบน้ำ
แต่คราวนี้มีผู้ชายสี่คนผิวขาวไม่สวมเสื้อ
กางเกงสีน้ำตาลตัวสูงใหญ่มายืนยิ้มให้
แล้วก็มาเดินล้อมเธอไว้ หนึ่งในผู้ชายสี่คนอยู่ดีเดินเข้ามาจับ
แล้วมาล็อกเธอไว้ตอนนั้นนางแดงบอกว่าในความฝัน
จำได้ว่าพยายามดิ้นเพื่อสะบัดให้หลุดจากมือของชายแปลกหน้าที่มาล็อกตัว
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา นี่นะครับ
จนกระทั่งผ่านมาถึงคืนวันที่สิบหกพฤษภาคม
ตอนนั้นฝันเหมือนเดิมอีกแต่ครั้งเนี้ย ผู้ชายคนที่เข้ามาล็อกตัวเนี่ย
มาล็อกตัวเหมือนเดิมเลย ทีนี้พูดพูดบอกว่าไม่ให้ไปไหนแล้วนะ
อยู่ที่นี่แหละไม่ต้องออกไปไหนทั้งนั้น ลงทุนมามากแล้ว
จะไม่ปล่อยให้ออกไปแน่นี่ฮะนางแดงบอกว่าในฝันก็พยายามสลัดให้หลุด
แล้วก็พูดกลับไปว่าไม่เอาไม่อยู่นี่ฮะ
แล้วก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน
คืนที่จะกลับเขามาล้างไว้เลย พูดแล้วขนลุกหมด
เขาจะเข้ามาล้างไว้ไว้อะไรไว้ว่ายังไงก็จะไม่ให้ จะไม่ให้มา
เขาบอกเขากอดรัดไว้อย่างแน่น แล้วก็เลย แบบว่าเราก็กลัวเนอะในความฝันนะ
คิดว่าถ้าเราไม่ตื่นมีสิทธิ์ที่จะได้อยู่ที่นู่นเหมือนเราจะตาย
แต่ถ้าว่าเราตื่นได้ก็เหมือนเราจะรอด
แต่ก็คิดอยู่ว่าที่ห่อเขาไปรับจะมาได้หรือมาไม่ได้
ก็ได้แต่ภาวนาขอให้ออกมาจากป่าให้ได้
นี่ฝันยันคืนสุดท้ายเลยนะคืนสุดท้ายที่นอนรอฮอจะมารับตอนเช้าแล้วอะ
นางแดงบอกว่ายังมีกลุ่มผู้ชายพวกนี้ในฝันยังมามาล็อกตัวแล้วบอกจะไม่ให้ไป
นางแดงบอกว่าตลอดเวลาที่ใช้ชีวิตในป่าเคราะห์ดีมากที่ไม่เจอสัตว์ใหญ่หรือว่าสัตว์มีพิษนะครับ
แต่ระหว่างที่เดินไปตามทางต่างเนี่ยโอ้โหเจออย่างเจอกองขี้ช้างเนี่ยเจอ
ช้างป่งช้างป่าที่มีกองไม่เจอตัวนะแต่เจอกองขี้ของมันเนี่ยอันนี้มีอยู่ตามทางเดินเต็มเลย
กลางคืนในป่านี้ก็มืดมากนะฮะ มืดแบบมืดขนาดไหนท่านผู้ชมดูคลิปนี้นะฮะ
นี่เป็นคลิปที่หน่วยกู้ภัยบุรพาวันที่เขาโรยตัวลงไปแล้วไปอยู่เป็นเพื่อนคืนหนึ่ง
เขาถ่ายคลิปเอาไว้นะครับที่ไปนอนกับคนหลงป่าแล้วก็มีน้องหมาอีกสามตัวเนี่ย
ก่อนที่จะลำเลียงขึ้นมาในวันรุ่งขึ้นเนี่ย ทั้งเจ็ดชีวิตเนี่ย คนสี่กับสุนัขสามเนี่ย
เขาต้องอยู่ในความมืดกันแบบนี้ทุกคืนหกคืน คลิปนี้ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะคุณเขมมาสอน
มืดตึ๊บเลย ที่ยังพอเห็นว่าใครเป็นใครเนี่ยนี่คือกู้ภัยเขาเอาไฟฉายส่อง
ถ้าไม่เอาไฟส่องเนี่ยไม่ต้องพูดถึง โอ้โห มองไม่เห็นนะคะ เนี่ยคือแบบเห็นไหมลูกศรชี้ไป
ถ้าไม่มีไฟส่อง ไม่เห็นเป็นหน้าคนอะ เห็นไหม หงายมือขึ้นมาลายมือตัวเองยังไม่เห็นอะ มือฝ่า
มือขาวนี่ยังไม่เห็นอะเนี่ยฮะทุกคืนเขาก็ก่อกองไฟกันอย่างนี้แล้วก็นอนกันอยู่
อันนี้คือคืนวันที่ทหารแล้วก็หน่วยกู้ภัยและทีมแพทย์เข้าไปนอนเป็นเพื่อนคืนหนึ่ง
เพื่อรอฮอมารับในวันรุ่งขึ้น นายอรุณตราศรีกู้ภัยบุรพาเป็นหนึ่งในชุดกู้ภัยที่ไปนอนอยู่กับผู้หลงป่า
บอกว่าที่ท่านเห็นในคลิปแบบนี้ก็คือการ ชวนพูดชวนคุยแบบนี้
เพื่อ ช่วยผ่อนคลายความเครียด ความกังวลที่หลงป่ามานาน หกวันหกคืนนะฮะ วิโรจน์กาญจนะเนาะ อ่า ไปตรงนั้นนิดนึงผมจะถามว่าพี่ขึ้นขึ้นเขามาเมื่อวัน ผมวิโรจน์ชัยชนะครับ วิโรจน์กาญจนะเนาะ อ่า ส่องไฟตรงนั้นนิดนึงผมจะถามว่าพี่ขึ้น
เขามาเมื่อวันที่สิบสองใช่ไหมครับ ขึ้นมาเช้ามาหาเห็ด แล้ว ทำไงถึงหลงได้ครับ ใช่ครับ ครับผม ก็โดยที่ไม่รู้เส้นทางแฟนหามาครับ แล้วเบ็ดเสร็จแล้วที่นอนเนี่ยมีอาการบ้างไหมครับที่ว่าอาการที่ว่าความลงความดันขึ้นตกใจหรือเครียดอะไรบ้างไหม
ไม่เนอะก็เป็นปกติ พี่พี่สาวนี่ชื่อ
แดงจ้ะ แดงเบ็ดเสร็จเตรียมของมาเยอะ แต่จริงๆ ร่างกายแข็งแรงมาก ไม่ต้องทำอะไรเลย
หมอเช็คแล้วไม่เป็นอะไรเลยครับ นั่งกินอร่อยไม่คุยกับผมเลยน้องโบ๊ทเนี่ยเห็นไหม
อร่อยไหมอร่อยแล้วไลค์หน่อยไลค์หน่อยนี่โอ้โหนี่นะครับนี่ยืนยันว่าแข็งแรงดีครับแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงมาก
นี่ฮะ ชวนคุยเป็นเพื่อน ในคืนวันนั้นคืนวันก่อนที่จะมีฮอมารับออกจากป่าในเช้าวันรุ่งขึ้น
นายวิโรธชัยชนะสามีของนางแดงบอกว่าก็ฝันเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกเล่าให้เราฟังไปเมื่อวานด้วยนะครับ
นายวิโรธบอกว่าตอนที่อยู่ในป่าเขาฝันเห็นผู้ชายรูปร่างใหญ่
มาบอกว่าให้ออกไปจากตรงนี้ให้เดินไปทางข้างหน้า
ก็เลยไหว้ขอให้ช่วยพาพวกเขาทั้งหมดออกไปจากป่าให้ได้นะฮะ
นายวิโรธยังเชื่อได้ว่าตัวเขาเนี่ยอาจจะไปทำผิดป่าก็ได้ที่หลงป่ากัน
เพราะถ้าย้อนคิดไปเนี่ยนะฮะช่วงบ่ายของวันที่สิบสองพฤษภาคมวันแรกที่เข้าป่าเข้าไปตอนเช้านะ
แต่ช่วงบ่ายเนี่ยนายวิโรธบอกว่าตอนนั้นกลุ่มพวกเขาก็เดินผ่านโพรงเถาวันใหญ่
ขณะที่เดินไปเนี่ยเขาดันไปสะดุดกับเครือเถาวันมันมาพันขาด้วย
นายวิโรธบอกว่าก็เลยพูดออกไปว่าเดี๋ยวจะฟันทิ้งให้หมดเลย
จากนั้นเขาก็ก้มลงไปแกะเถาวันที่พันขาออก
แต่พอแกะเสร็จเงยหน้าขึ้นมา ปรากฏว่าภาพที่อยู่ตรงหน้า มันไม่ใช่ป่าจุดเดิมฮะ ค่ะ
มันเป็นป่าที่ไม่เคยเห็นนะฮะ แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการหลงป่า

อืม
มีคำนึงบอกว่าเออคืออะไรติดแข้งติดขานักหนาเดี๋ยวจะมีดฟันเลยประมาณนั้นนะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วเดินเดินไปแล้วก็หลุดออกจากนั้นไปเลย
คล้ายเขาโกรธว่าผมจะเอามีดไปฟันเขาทำร้ายเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ
ส่วนตัวของผมผมมันนึกได้ว่าผมลงไปเอ๊ะ
คำพูดคำนี้หรือที่เราต้องหลุดพ้นจากบริเวณห้วงที่เราจะกลับบ้านอยู่แล้วแต่ทำไมเรากลับไม่ได้
ณเวลานั้นผมมานั่งคิด เราทำยังไงที่เราจะกลับบ้านได้
เราก็มาทำตั้งคำถามของพี่กันสี่คนปรึกษากันว่า ถ้าจะกลับได้หนึ่งเราต้องไม่ท้อสองเราต้องไม่ทิ้งกัน เราไปอยู่ตรงไหนกินด้วยกันอยู่ด้วยกันนอนด้วยกัน เดี๋ยวเราจะเดินทางไปด้วยกัน เหนื่อยเราก็พัก แต่สุดท้ายก็หาทางออกไม่ได้
ตรงตามที่เขาเคยบอกเล่ากันมาเลยนะ นะคนที่เขาเดินป่าเข้าป่าบ่อยๆบอกเจอเครือเถาวันเจออะไรพวกนี้อย่าไปข้าม นั่นน่ะสิ
บางทีไปเจอเครือเถาหลงขึ้นมานี่หลงป่าหรืออย่าไปพูดอะไรที่แบบลักษณะไม่ดีลบหลู่เจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา
นี่ฮะ ส่วนนางทองรัตน์กัญญาประสิทธิ์นะครับหนึ่งในผู้หลงป่านะครับบอกว่าที่ได้กลับมาเนี่ยเหมือนกับได้เกิดใหม่ การที่ต้องหลงป่ากันเชื่อว่าเป็นเพราะตัวเธอเนี่ยนะนางทองรัตน์บอกว่าตัวเธอเองเนี่ยก็มีช่วงเวลาหนึ่งไปพูดคำหยาบคายขึ้นด้วยอะ คือช่วงสิบห้าพฤษภาคมเนี่ยตอนนั้นทุกคนหลงป่า

อยู่นะได้ยินเสียงลำทานนะเดินไปเท่าไหร่ยิ่งเดินยิ่งมืดเสียงเสริงอะไรไม่ได้ยินแล้ว
อืม
เหมือนมีทางเดินไปเดินไปแล้วก็มีป่าปิดอะไรปิดทางหายไป เป็นหนามไหมครับป่า
มันเป็นป่าน้ำป่าดงไปเลยอะไม่ได้ยินเสียงคนไม่ได้ยินเสียงเครื่องบินเงียบไปเลย
อืม ก็เหมือนมีอยู่สี่คนที่อยู่ในป่าเท่านั้น อืม
ตอนนั้นท้อไหมคะที่อยู่หลงอยู่ข้างใน ท้อค่ะคิดอย่างเดียวสิ่งไหนที่ดีๆก็พูดถึงหมดเลย
อืมนี่ฮะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ
ผู้ชมใครเคยเดินป่าเคยเข้าป่ามีประสบการณ์แบบนี้หรือว่า มีญาติพี่น้องเคยเล่าให้ฟัง
ลองบอกเราหน่อยเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
ไลน์ทางหน้าจอทางเฟซบุ๊กไลฟ์ก็ได้นะครับ
เอาไปดูน้องโบ๊ทบ้างน้องโบ๊ทเด็กชายวัยสิบสี่ปีที่ไปด้วยนะครับ
เป็นหลานนะเป็นหลานของเนี่ยฮะป้าป้าน้าน้าอาเนี่ยที่ไปกับเขาด้วยนะครับ
เด็กชายปัญญานะครับน้องโบ๊ทบอกว่าดีใจมากที่ได้กลับบ้านมาอย่างปลอดภัย
แล้วก็บอกว่าไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึงเพราะตอนอยู่ในป่าทั้งทรมานนะ
แต่ก็มีความหวังว่าวันหนึ่งจะได้ออกจากป่า
น้องโบ๊ทเล่าถึงวินาทีปฏิหารเรื่องหนึ่งนะฮะ
บอกว่าก่อนที่เจ้าหน้าที่บนเฮลิคอปเตอร์เขาจะบินมาเจอ
ที่ว่าทหารเข้าไปเจอแล้วก็พูดว่าใช่เปล่าถ้าใช่ถอดเสื้อโบกหน่อยเนี่ย
โบ๊ทบอกว่าตอนนั้น เขากับน้าน้า กำลังนั่งคุกเข่าแล้วก้มหน้าหลับตาอยู่นะฮะ
กับพื้นด้วยอาการเหนื่อยตอนนั้นเดินมาจนเหนื่อยแล้ว
ทันใดนั้นโบ๊ทบอกว่าโบ๊ทเห็นภาพชายผ้าเหลืองลอยผ่านหน้าไป
พอได้ออกมาจากป่าแล้วเนี่ย มาย้อนคิดไปว่า แล้วก็รู้เรื่องราวนะ
ตอนนั้นน่ะเป็นช่วงเดียวกับที่มีพระห้ารูปมาทำพิธีเปิดป่า
ด้วยการปักทูบสามสิบหกดอก แล้วก็เงินเหรียญหนึ่งบาท มาทำพิธีที่หน้าบ้าน

วันนี้ทุกคนก็ออกมาได้อย่างปลอดภัยนะครับ

เป็นตัวแทนของทุกคนนะฮะของทุกคนในครอบครัวของสี่คนนี้
เลยนะครับขอบคุณเจ้าหน้าที่ที่ช่วยให้พวกเขาสามารถรอดชีวิต

คุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงาน
ที่ได้ช่วยเหลือและก็ผู้สื่อข่าว

ในครั้งนี้สี่ชีวิตให้รอดกลับมาครับ

นี่นะคะแล้วพอทั้งสี่คนได้รับการช่วยเหลือ
ออกมาได้อย่างปลอดภัยหลังจากหลงป่าอยู่หลายวันเนี่ย
ทั้งสี่คนก็เลยเตรียมของเส้นไหว้แก้บนเจ้าป่าเจ้าเขาค่ะ
เพราะว่านางน้อยอินแม่ของน้องโบ๊ทบนบานเอาไว้นะคะ
บนบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าอยากจะให้เปิดทาง

ก็นำของเส้นไหว้หัวหมูหนึ่งหัวไก่ต้มผลไม้มาลัยดอกไม้เหล้าขาวน้ำแดงน้ำเปล่าอาหารคาวขนมหวาน
แล้วก็มีทูบเจ็ดดอกเทียนสี่เล่มนะคะ จุดดอกไม้ทูบเทียนขอขมา แล้วก็ไปแก้บนกัน ที่หน้าบ้านค่ะ ครับ
หันหน้าไปทางป่าถ้ำขุนอภัยแล้วก็เลยบอกว่าวันนี้ดีใจมากนะคะที่ทุกคนกลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็มาอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา การที่มาไหว้ แก้บนเจ้าป่าเจ้าเขา ก็ ตอนแรกบอกว่า ต้องเดินทางไปบนด้วยตัวเองถึงในป่านะ อะไรคิดโอ้กว้าง เลยให้ ให้มันรับมาเอา ซะ
ในวันที่สิบเจ็ดก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาเจอเนี่ยค่ะก็บนเอาไว้แบบจริงจังมากสุดท้ายพอปลอดภัยจริงๆก็ต้องแก้บนแบบนี้ค่ะ
อันนี้ค่ะ
แม่ก็พูดว่าจะบวชให้เขาแล้วก็จะให้หัวหมูให้ไก่ให้เหล้าให้น้ำแดงอาหารการกินทุกอย่าง อันนี้ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเจ้าแม่ตะเคียน
ไม่ใช่เชิญเจ้าป่าเจ้าเขาเชิญหมดเลย
ทีนี้ค่ะนอกจากญาติพี่น้องที่บนบานนะคะทั้ง
คนที่หลงป่าเองก็ตั้งใจตั้งจิตอธิษฐาน
กราบขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาด้วยนะคะ
ว่าถ้าหากทำอะไรผิดพลาดไปก็ขอขมาลาโทษเจ้าป่าเจ้าเขาด้วย
และขอให้เปิด ทาง ให้คนมาช่วยมาหาเจอให้มันรับรู้ซะ
แล้วก็เจอทางกลับบ้านแล้วก็บนบานด้วยเช่นกัน
นายวิโรธนะคะได้บนบานกับเจ้าป่าเจ้าเขาเอาไว้ว่า

จะแก้บนด้วยหัวหมูหนึ่งหัวไก่หนึ่งตัวเหล้าขาวหนึ่งขวด
แล้วก็บนบานพระธาตุศรีสองรักจังหวัดเลย
ว่าถ้าออกจากป่าได้จะแก้บนด้วยการถวายต้นพึ่งสิบต้น
ส่วนนางแดงก็ได้บนเจ้าป่าเจ้าเขานะคะ
ด้วยหัวหมูหนึ่งหัวไก่หนึ่งตัวเหล้าขาวหนึ่งขวด
นางทองรัฐก็เหมือนกันบนด้วยหัวหมูหนึ่งหัวไก่หนึ่งตัวเหล้าขาวหนึ่งขวด
เด็กชายปัญญาหรือน้องโบ๊ทตอนที่อยู่ในป่าก็บนบานเอาไว้เหมือนกัน
ว่าจะนุ่งขาวห่มขาวสิบสี่วัน
พอออกมาได้แล้วนี่ค่ะพ่อกับแม่ก็บนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ว่า
เดี๋ยวให้น้องโบ๊ทบวชเลยน้องโบ๊ทจะบวชเลยนะคะ
บวชพร้อมกับนายวิโรธ
ทีมข่าวได้คุยกับน้องโบ๊ทด้วยนะคะนี่ค่ะน้องโบ๊ท
ทีมข่าวของเราดูนี่คือเครื่องลางของขลัง
ห้อยอยู่บนคอของน้องโบ๊ทค่ะ
น้องโบ๊ทบอกว่ามีขี้พึ่งของคุณยายคำมูล
ยายของน้องโบ๊ท นี่แหละ ให้ไว้ตั้งแต่ตัวเองยังเล็กนะคะ ควัน กำลังออกมา
แล้วน้องโบ๊ทจะห้อยไว้กับตัวตลอดเลย
รวมทั้งตอนที่ติดอยู่ในป่าก็ห้อยไว้เหมือนกัน
น้องโบ๊ทเชื่อว่านี่คือของมงคลที่ช่วยปกปักรักษา
รอดออกมาได้อย่างปลอดภัย
ได้มาจากสำนักสงฆ์แห่งหนึ่งในจังหวัดชายภูมิ
แต่ตอนที่หลงป่าไม่ได้พกเหล็กไหลไปด้วย
แต่ก็เชื่อว่าถ้าตอนที่ไปเดินป่า
แล้วพกไปด้วยอาจจะไม่หลงป่าก็ได้ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเรื่องของการหลงป่าเนี่ยนะครับ
นายวัญชัยยาบูธ อายุหกสิบสามปี
ที่เป็นพี่ชายของนางทองรัฐแล้วก็นางแดงที่หลงป่า
เนี่ยลุงวัญชัยที่ขึ้นฮอไปกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ

เคยเป็นนายพรานนะสำหรับนายวัญชัย
แล้วเคยเข้าไปหาของป่าในป่าแห่งนี้นะครับ
ปกติป่าทุกที่จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าป่าเจ้าเขาเหมือนกันหมดทุกที่
ซึ่งเรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นเรื่องลี้ลับที่พิสูจน์ไม่ได้

หนึ่งในของป่าที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำผืนป่า
ตามความเชื่อของคนเท่าคนแก่
บางคนก็เรียกเครือเถาหลง
แล้วแต่การเรียกลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
เล่าสืบทอดต่อกันมาว่า
ถ้าใครไปเหยียบหรือไปข้าม
ไปพูดจาอะไรไม่ดีใส่ระหว่างเดินในป่า

พูดดูถูกว่าผืนป่าแห่งนี้

ไม่น่ามาเลยอะไรแบบนี้นะฮะ

ถูกบังตาตลอดยังไงก็หาทางออกไม่เจอ

พ่อหรือแม่ของเขาเล่ามานะครับ
เขาก็เล่าแล้วถ้าเขาจะบอกว่า
ทำผิดป่าอาจจะ
ทำผิดต้องมีอะไรสิ่งอาถรรพ์เกิดขึ้น

ถ้าพูดไปต่างนานานะครับครับ

ตัวผมเองไม่เจอไม่เคยมี อันนี้ก็คำที่เขาเล่ากันมาครับเขาเล่ากันมา

เพชรนะฮะเป็นพวกนายพานป่าหรือไม่ก็คนที่เล่นของขลัง
เขาเชื่อกันว่าเป็นต้นไม้ที่มีอิทธิฤทธิ์
มีแล้วก็มีพลังสูงนี่นะครับ
นิยมนำมาทำเป็นเครื่องรางของขลัง
ช่วยเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม

เราก็เก็บข้อมูลมาฝากนะคะ
ทุกคนก็ปลอดภัยดีสุนัขสามตัวก็ปลอดภัยดีกลับบ้านไปแล้วเหมือนกัน